คุณผู้ชมคะพาไปดูงานวันเกิดของเศรษฐีนีที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
ดิฉันละอิจฉาชาวบ้านแถวนั้นจริงเลย เพราะว่างานวันเกิดเนี่ยนอกจากจะยิ่งใหญ่แล้ว ทำไมฮะ
เขามีการเอาพารามอเตอร์มาโปรยแจกทองหนึ่งสลึงสามสิบเส้นโปรยแจกเงินอีกกว่าเจ็ดหมื่นบาทคุณผู้ชม
ไปดูสภาพงานจัดการการจัดงานกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะที่เห็นพารามอเตอร์บินอยู่เนี่ยไม่ได้มาบินเล่นเพราะว่าเขามาบินโปรยทองค่ะ
ทองคำสามสิบเส้นเส้นละหนึ่งสลึงรวมมูลค่ากว่าสามแสนบาท
เป็นหนึ่งในกิจกรรม

งานวันคล้ายวันเกิดของนางวัลลีปัญญาสัยวัยสี่สิบแปดปี
ชาวตำบลหนองว่าอำเภอกุมภาวะปีค่ะ
เป็นงานวันเกิดที่ไม่ธรรมดาเลยจริงนะคะ
คักยิ่งกว่างานบุญงานบวชงานอะไรใดที่เกิดขึ้นอีก
ชาวบ้งชาวบ้านญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เขารู้ข่าว
มาร่วมงานกันกว่า สามพัน คนนะคะ
เราก็ไปคุยกับนางวัลลีนะเจ้าของงาน

ไปรวยมาจากไหนมาแจกเงินแจกทองให้ชาวบ้านขนาดนี้

แต่อยากรู้ไงว่าคุณไปรวยมาจากไหนทำไมมาแจกกันขนาดนี้
เธอเล่าให้ฟังบอกว่ามันเป็นความภูมิใจ
เธอเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ได้ไปกี่บาท เก้าสิบล้านบาทคุณ
ซื้อยังไงฮะสิบห้าใบปี
หกหนึ่งเธอถูกตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะ
ซื้อสิบห้าใบได้เงินมาเก้าสิบล้านบาท
เธอบอกว่าเทวดาคงมองเห็นความดีของเธอแหละ

ก็เลยอยากจะแบ่งปันความสุข
ความสุขให้กับญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้าน
ก็เลยตัดสินใจจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้น
ค่ะ ที่ถูกเก้าสิบล้านนะคะ

คำพูด แรงกดดัน
การชมของญาติพี่น้องทุกคน
มันก็จะไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะ

อยากมอบสิ่งนี้เพราะว่า

ก็เลยอยากมอบสิ่งนี้ให้กับ
ทุกท่านที่เป็นผู้โชคดีนะคะ

ก็ขอให้เขามีแต่ความสุข
โอ้มันก็เข้าอีหลอปที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้ใช่ไหม
ใช่ก็จริงก็เนี่ยค่ะสีหน้าแห่ง
ความสุขของชาวบ้านที่ได้ทอง

ก็พากันขอบคุณเจ้าของงานนางวัลลีนี่แหละ

แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับคนที่มาร่วมงานค่ะ
เป็นไงค่ะลูกได้ได้ได้ท่องเป็นไง
ความรู้สึกยังไงครับ ก็ตื่นเต้นนะคะทุกคน ใช่ค่ะ เหรอ

เอาเก็บตังค์มาเรียน

ลูกเหลาทั้งนั้นเลยค่ะที่ได้สัมภาษณ์ได้ทองได้ทองเนี่ย
ทองหนึ่งสลึงเนี่ยค่ะได้กันแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้โปรยแค่ทองสามสิบเส้นนะคะ

เขามีการตรวจมีการระวังเรื่องมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า

ใดมีตำรวจมาดูแลรักษาความปลอดภัยด้วย
ก็น่าชื่นชมนะคะที่ก็มีน้ำใจแบ่งปันกัน
โอ้โหต้องเก้าสิบล้านนะฮะ